เอ้าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของเด็ก
เด็กที่มีของมีความสามารถ
อยู่ที่จังหวัดชนบุรีมากันเป็นแก๊งเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยว่าความสามารถของเด็กเหล่านี้เขาทำอะไร

บุกมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
ได้ข่าวมาว่าที่นี่เป็นแหล่งของแก๊งวัยรุ่น
มีของแก๊งใหญ่ด้วยนะ
เผินชาวแก๊งเหล่านี้ก็เหมือนเด็กนักเรียนทั่วไป
ที่ใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการเรียนหนังสือ
แต่เมื่อสิ้นเสียงออดบอกเวลาเลิกเรียนปุ๊บ
พวกเขาก็จะแปลงร่างเป็นแบบนี้
และนี่ก็คือทีมกระโดดเชือก
หรือทีมกระโดดเชือกชนบุรีนี่เอง
น้องเหล่านี้จะใช้เวลาหลังเลิกเรียน
รวมตัวกันฝึกซ้อมกระโดดเชือก
ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าการกระโดดเชือก
จะสามารถพาน้องกลุ่มนี้ไปสร้างชื่อเสียงไกลถึงต่างประเทศ
ในฐานะตัวแทนนักกีฬากระโดดเชือกจากประเทศไทย
บอกเลยครับว่าคว้ารางวัลมาไม่น้อยเลยล่ะ
นำทัพโดยอาจารย์แบงค์คนนี้
ตั้งแต่เริ่มถึงปัจจุบันก็ตอนนี้เข้าสู่ปีที่เจ็ดครับ
สำหรับข้อดีของกีฬากระโดดเชือกครับ อันดับแรกเลยครับ
ไม่เป็นโรคหัวใจครับเพราะว่าหัวใจจะบีบอัดนะครับ
แรงดันหัวใจได้ดี ไม่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันครับ
การจะเป็นนักกีฬากระโดดเชือกได้นั้นต้องมีพื้นฐานทางร่างกาย
ทั้งเรื่องการเคลื่อนไหวที่กระฉับกระเฉงและไหวพลิบในเรื่องของจังหวะ
เพราะการกระโดดเชือกที่มีท่วงท่าและลีลาที่น่าสนใจเหล่านี้
ค่อนข้างฉีกกฎการกระโดดเชือกแบบทั่วไปอยู่ไม่น้อยครับ
ไปดูลีลาของพวกเขากันเลย

กระโดดเชือกลีลาแบบนี้ต้องมันฝึกซ้อมกันอยู่เสมอ
เอาล่ะไหนลองให้ดูสักหน่อยสิวัยรุ่น

ถ้าเป็นคนปกติแบบเรา
ก็จะลอยตัวหนึ่งครั้งต่อการแกว่งเชือกหนึ่งรอบ
แต่ลองไปดูน้องคนนี้สิครับ
สามารถแกว่งเชือกได้ถึงสี่รอบต่อการลอยตัวเพียงแค่ครั้งเดียว
ครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วก็สี่ครั้ง
คุณพระช่วยกล้วยทอดดูกันอีกทีครับ

ทำไปได้รวดเร็วสุดยอด
ระดับความตื่นเต้นเริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยครับคุณผู้ชม
อย่าบอกนะว่าจะเล่นกับไฟเฮ้ยเอาจริงดิ
การโชว์กระโดดเชือกไฟแบบนี้ต้องผ่านการฝึกฝนมาเท่านั้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถทำได้
อย่างน้องคนนี้ต้องฝึกฝนมานานถึงแปดปีเชียวนะ
เริ่มเล่นกีฬากระโดดเชือกตั้งแต่ป สาม ครับ
ผมรู้สึกว่าเหมือนได้มาครึ่งทางแล้ว
แล้วผมก็อยากจะเล่นกระโดดเชือกนี้ต่อไป
ความรู้แบบนี้ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนอีกต่อไปครับ
เห็นแบบนี้แล้วต้องยกนิ้วให้กับน้องทุกคนจริง
เรื่องการเรียนก็เจ๋งกิจกรรมก็เด่น

นี่สิเยาวชนคนเก่งแห่งจังหวัดชนบุรี
ไม่จำกัดว่าจะต้องเรียนที่วิศวะอย่างเดียว
คุณเรียนที่ไหนก็ได้ขอแค่คุณมีใจอยากเล่นกีฬากับเรา

และที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ครับ Facebook ส่วนตัวชื่อว่ากระโดดเชือกชลบุรี